ส่วนอันนี้ค่ะไปที่บ้านแล้วไปที่โซฟา
เจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นอายุเยอะแล้วแหละ

เพื่อนบ้านบอกว่าเคยคุยกับเขานะ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปผ่าตัดหัวใจมา
แล้วมันจะเกี่ยวไหมกับการตายครั้งนี้นะคะ
ในหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ไปเจอร่างของนายทัศโร่
ชาวญี่ปุ่นอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ

มีบาดแผลอะไรมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า

กู้ชีพกู้ภัยเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมา
ประมาณสามวันก็คือเริ่มมีกลิ่นแล้ว

ป้าแอ๋วเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อ
จริงทัสซูโร่เห็นมา

เป็นสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ปี๕๔
ซึ่งตัวของคุณป้าแอ๋วเนี่ย

เขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีเมีย

มีลูกสาวคนนึงอยู่ที่ญี่ปุ่น

แอ๋วบอกนะว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นหน้ากันเนี่ย
ก็คือวันอังคารที่แล้ว

ไม่สบายหรือเปล่าทำไมดูผอมลง

อีกคนนึงที่เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะให้ข้อ
บอกว่านายทัศโร่เนี่ยนะปกติก็จะขี่ขี่จักรยาน

แล้วก่อนหน้าเนี่ยนะก็จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยมารับไปประจำ

ถามคนที่มารับว่าแบบเออรับไปไหนไป

คือเขาก็จะบอกว่าทัสซูโร่เป็นกุ๊ก

แต่ช่วงสองสามเดือนหลังเนี่ยไม่เห็นแล้วนะคะ

เขาก็ต้องถ่ายภาพเก็บข้อมูลจากเพื่อนบ้านเอาไว้ด้วย

ทัสซูโร่น่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว

แจ้งให้กับญาติที่อยู่ที่ญี่ปุ่นได้ทราบ

เหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์